วงอื่นๆจะล้มตามไปหมดถูกไหมเห็นว่ามีวงใหม่ผุดขึ้นมาแทนด้วย
จริงไอเชื่อว่ามีหลายวงอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่ธนรงค์บอกก็คือ
แล้วก็ประกอบกับมีคนมีชื่อเสียงมาช่วยโปรโมทหรืออาจจะเป็นแบบลงรูปหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็วงอื่นเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากซึ่งคนใกล้ตัวเราเนี่ยก็ยังเจออยู่
ก็อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดด้วย
เอาง่ายเลยนะตอนนี้คือแค่ รุ่นพี่ไอที่เป็น partner กันเนี่ย
เขาก็มีคุณแม่ที่ก็ได้มีการแบบไปอยู่ในวงพวกนี้เหมือนกันเนี่ย

คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของปัญหาการจะเสียเงินไหม
ว่ามันเป็นปัญหาทั้งแบบในครอบครัว
หรือส่งผลให้เกิดความบาดหมางเล้าฉาน
ในในสังคมในครอบครัวอันใกล้ก่อนเลยเนี่ยนั่นแหละ
เพราะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะวันนี้
ว่าเราไม่ได้ออกมาเพื่อแค่จะมาโจมตี
หรือมาทำให้ใครแบบต้องติดคุกอะไรไปหรอก
เพราะว่าเรามาพูดถึงเรื่องของความยุติธรรม

เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
เพราะเราไม่รู้ตั้งแต่แรกเลยว่าใครอยู่ในกลุ่มก้อนนี้
นะคะ เพราะงั้นเรามาช่วยกันสร้างมาตรฐานใหม่กันดีกว่า
ให้กับเรื่องของการที่ประชาชน
จะมีโอกาสได้รับการ เยียวยาหรือไม่
หรือได้รับเงินคืนไหมนั่นก็อีกประเด็นหนึ่งนะ

เราจะทำให้แชร์ลูกโซ่หมดจากสังคมไทยอย่างแท้จริงยังไง
เพราะว่าจากที่อายทำตั้งแต่หลายปีกับทนายรณรงค์

คือเราไม่อยากให้แชร์พวกนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
เพราะงั้นอะไรที่เป็นการอุดต้นทางได้

เพราะว่าจะว่าจะเป็นทั้งบทเรียนก็ดี
หรือจะเป็นทั้งเรื่องของสิ่งที่พวกเราออกมาเสี่ยง

ถ้าเกิดเขาเห็นสิ่งที่เรากำลังตั้งใจอยู่นะวันนี้
แล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทุกคนก็คงชัดเจนแล้วแหละ
ว่าสิ่งที่เราทำตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะ
ก็จะทำให้ไปเตือนใจใครหลายคนที่กำลังหลงทางอยู่
เพราะไอ้บอกเลยว่าณวันนี้มันจะมีทั้งเคสที่น่าเชื่อถือ
และเราอยากเล่นอยากเล่นเองนะ
เคสที่ทำให้หลอกลวงเรา
ล่อลวงเราโดยการที่อาจจะให้เรากดคลิกอะไรบางอย่างเข้าไปในลิงก์
ปึ้งแล้วบอกว่าเราได้รับโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้

ก็ถือว่าได้ออกมาเตือนประชาชนให้ระวังตัวมากยิ่งขึ้น
อืมนั่นแหละค่ะ สี่ปีเตือนประชาชนไว้เลยว่าสี่ปี

ระยะเวลามันก็พอ สมควร ฮะ ระยะเวลานี่ยังยังไม่ได้ ถึงขึ้นศาลวันแรกเลยเนี่ย
อีกสี่ปีตั้งแต่วันที่ถ้านับตั้งแต่เกิดเหตุคือเมษาหกสอง
ที่ไม่เริ่มปันผลอะ อันนี้เดือนอะไรอะ
พฤษภาหกหก ก็ไม่นานนะ ค่ะ
ด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างจะยาวนานเนี่ยฮะทนาย
มันจะทำให้เกิดความได้เปรียบในการสู้ทางคดีไหม
ถ้าผมเป็นโจรผมเอาเงินหนีไปต่างประเทศ
ไปซุกไว้ที่อื่นแล้วไปฝังไว้หลังวัด

ปีกว่าจะมาถึงกระบวนการตรงนี้ได้มันนานไป
ถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันเหลือแค่ระยะเวลาไม่กี่เดือน

คนจะไม่อยากไปชักชวนใครมาลงทุนเพราะมันไว
อันนี้มันสี่ปีขอความเป็นธรรมอยู่นั่นแหละ

ก็เขามั่นใจว่าเขาเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องเขามีหลักฐานอยากจะสู้ ใช่
ครับอันนี้อายการฟ้องแล้วไงเนี่ยแสดงว่าอายการเห็นว่ามันมีหลักฐานว่ามันมอง
ล็อตนี้ด้วยนะดีเอสไอไม่ได้สั่งฟ้องคนล็อตนี้ด้วยนะแต่อัยการแนะนำ
ไว้มากกว่านี้หรือเปล่าแล้วอายการท่านเห็นท่านก็เลยบอกว่า
ให้มาตั้งข้อหาเพิ่ม น่าจะหมดแล้ว จะมีล็อตต่อไปอีกไหมฮะ
แล้วคนหลังที่มาเพราะเขาปิดสำนวนตั้งนานแล้ว เขาปิดสำนวน
ตั้งแต่ เก้าพันแปดร้อย คนเนาะที่มาแจ้งแล้วก็จริงๆตอนนั้นมีประมาณ
หนึ่งหมื่นสองพันกว่าคนแต่ไอเชื่อว่าน่าจะมีมาอีกเยอะมากแต่
เขาไม่ได้ผ่านตรงกลางก็คือของกระบวนการยุติธรรมของฝั่ง
คนมารอบหลังเนี่ยฮะ แจ้งความอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวรอตำรวจ
เขาส่งอายการมาเป็นคดีคดีหนึ่งแยกไปซึ่งบอกเลยว่ามันไม่
ได้ง่าย สี่ปีอะน่าจะมาตั้งแต่ช่วงนั้นแล้ว ช่วงที่แบบ
ขยับไปเป็นหลักหมื่นกว่ามันไม่ธรรมดาแล้ว ทนายบอกว่า
นี่คือหมดแล้วจะไม่มีสั่งฟ้องเพิ่มอีกแล้วเหรอฮะชุดต่อไปอะ
คือถ้ามันมีการกล่าวโทษมันมีหลักฐานเชื่อมโยงก็ยังแจ้ง
ความได้เรื่อยๆครับเพราะว่าพรกการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้
โกงประชาชนเนี่ยเขาห้ามโฆษณาใครเคยโฆษณาชักชวนไว้ยังไม่ขาดอายุ
แชร์ลูกโซ่เนี่ยสุดท้ายแล้วผู้ต้องหาเนี่ย แพ้คดีหมดเลยไหมฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าอายการฟ้องสู้ก็ยากเพราะอะไรรู้ไหมคุณคิง
อายการไม่ได้เดินมาคนเดียวนะเห็นท่านโกศลวัฒน์
สัมภาษณ์มีคนเดียวใช่ข้างหลังท่านมีเป็นหมื่นคนน่ะเรา
ต้องนึกถึงผู้เสียหายที่อยู่ข้างหลังด้วยแล้วในแต่ละ
คนนั่นคือหนึ่งครอบครัว เสียหายจริงๆมันกี่หมื่นกี่แสนกัน
แน่ล่ะ อยากจะบอกประชาชนอย่างนี้ว่า ตอนจบอะไม่ใช่ทุกคน
จะได้เงินคืนนะ อย่าคาดหวังว่าการมาอยู่ตรงจุดนี้เรา ครับ
เราจะคุ้มอืมถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันได้ผลตอบแทนเกินจริงเอ่อหรือ
ว่าล่อลวงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดความโลภได้ง่ายอะ
นี่เป็นประสบการณ์จากตัวเองเลยนะก็โทษตัวเองเหมือนกัน
ที่วันนั้นเราก็ยอมรับว่าเราเป็นนักลงทุนคนหนึ่งเนาะเราก็อยาก
ได้ตัวเลขกลับมาเพราะงั้นตรงเนี้ยไอบอกเลยว่าตอนจบเนี่ย
ณวันนี้ไอก็ไม่ได้เงินคืนนะคะ เออเพราะว่ามันก็มีเงินที่ ครับ
นะคะเป็นคนกระจายเงินคืนประชาชนเนี่ยพอหารกันมาแล้วอะได้
ได้คืนกันหลักพันหรือหลักร้อยอะจริง
เพราะว่าทั้งมูลค่าของความเสียหายที่ทรัพย์มามันลดลงด้วยได้ด้วย
เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าแบรนด์เนมไปเอารถสปอร์ต
หลังจากสารตัดสินแล้วเราจะไปยึดมาขายคืนให้หมด
คือดีปปงเหรอปปงอายัดไว้สามร้อยกว่าล้านใช่
แต่ไอ้ทรัพย์สินส่วนอื่นพอเป็นหนี้เราตามคำพิพากษาเรามีสิทธิ์ยึด
สงสัยคงต้องมีลูกความไปขอคำแนะนำจากทนายเพิ่มอีกแล้ว

แต่วันนี้ได้ฟังมุมมองที่ชัดเจนขึ้นจากในมุมของผู้เสียหาย
แล้วก็จากนักกฎหมายอย่างทนายรณรงค์นะครับ
เงินของเราครับจะลงทุนหรือฝากใครลงทุน
คิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกคิดให้ดีๆเพื่อความปลอดภัยครับ

วันนี้ขอบคุณคุณอายและขอบคุณทนายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ
ทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ